อีกหนึ่งจุดที่ที่สงขลานะคะ
ซึ่งชาวบ้านเขาบอกเขาไม่สบายใจเลยค่ะ

แล้วโรงแรมนี้ก็คือปิดทำการช่วงโควิดนะคะ
ก็ยังไม่ได้เปิดก็ไม่ค่อยมีคนเข้ามาดูแล
แล้วป้ายที่เห็นเนี่ยมันก็จะหล่นมิหล่นแหล่
ยิ่งเจอฝนหนักเมื่อช่วงที่ผ่านมา
ช่วงวันหยุดเนี่ยมันก็อยู่ในสภาพนี้ค่ะ

อีกนิดนึงลงแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะเขาก็เลยส่งพิกัดมาให้นะคะ
ป้ายชื่อโรงแรมขนาดใหญ่

ตั้งอยู่ที่ถนนฉายากุลอุชิตซอยสี่
ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
คนขับรถก็ต้องแงนไปดูด้วยนะคะ

เมษายนที่ผ่านมาฝนมันตกหนักค่ะ

ป้ายนี้ก็เลยอยู่ในสภาพนี้นะคะ

จากชั้นเก้าเนี่ยมันก็ยิ่งหนักยิ่งแรง

อาจจะเกิดอันตรายกับรถหรือคนที่ผ่านไปผ่านมา

ล่าสุดก็มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปยื่นหนังสือคำสั่ง
ให้โรงแรมแก้ไขปรับปรุงซ่อมแซมหรือลื้อถอน

ถ้าไม่ทำการใดก็จะส่งเรื่องไปที่ฝ่ายปกครอง

เนี่ยค่ะชาวบ้านในพื้นที่ก็กังวลนะคะ
เพราะว่าโรงแรมนี้ปิดให้บริการมาตั้งแต่โควิดเริ่มระบาด
มีคนเข้ามาดูแลเป็นระยะระยะแต่ว่า
ด้วยเหตุที่โรงแรมปิดเขา ก็เลยไม่ได้ซ่อมแซมป้ายครับ
เนี่ยค่ะช่วยดูหน่อยนะคะ